ที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาอยู่ในถังขยะแบบนี้ครับ
มันอยู่ไหน หึ มึงส่องดีๆดิก๊อต นั่น นั่นน่ะ ผมว่าไข่มันฟักตัวว่ะ หรืออยู่ข้างล่างวะก๊อตส่องข้างล่างดู ไม่
ถังมันอยู่ในถัง กูว่าแล้วไงก๊อตนี่ไง กูว่าแล้ว ใครจะเชื่อครับ
ลูกเจี๊ยบครับอยู่ในถังขยะ

มีใครเอาลูกเจี๊ยบมา โยน ทิ้งเหรอส่อง ดีๆดิก๊อต

เรื่องราวมันน่าตกอกตกใจน่าประหลาดใจไปกว่านั้น
เพราะว่าเรื่องของเรื่องลูกเจี๊ยบมันฟักออกมาจากไข่
เรื่องของเรื่องพี่เนี่ยนะพี่คนนี้
เขาเอาไข่มาทิ้งเพราะเขาคิดว่าไข่มันเน่ากินไม่ได้แล้ว
พอเอามาทิ้งปั๊บกลายเป็นว่าลูกเจี๊ยบมันฟักตัวออกมาจากไข่เฉยเลย
ทำเป็นเล่นมันเป็นแบบนั้นจริงเหรอ เนี่ย โอ้โฮ
เป็นแบบนี้แล้วถามว่ารู้ได้ไงเขาได้ยิน
เขาได้ยินเสียง จิ๊บจิ๊บจิ๊บจิ๊บจิ๊บ ได้ยินเสียงแบบหรอ อุ้ย
ในวันที่เขาทิ้งไข่นั้นไปผ่านไปถึง สองสาม วันเขาถึงได้ยิน
แล้ว แล้ว ทำไมถึงมีสองตัว อันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าโชคชะตาพาไปเจอจริงๆ อุ๊ยมี กี่ตัว โอ้สองตัว
เพราะในคลิปตอนแรก เขาเอามาแค่ตัวเดียว
แล้วเมื่อเขาไปดูในคลิปอีกทีปรากฏว่าเขาเห็นมีสองตัว
เขาเลยต้องวก กลับไป เพื่อไปนี่ นี่นี่ ไอตัวที่สอง กลับไปที่ถังขยะ ว้าย โอ้โห
มันเหมือนกับว่ามีรังไข่นะ ทับ ประกบเอาไว้จนมองไม่เห็นนี่นี่ประกบอยู่
ช่วงที่เขาเห็นเขายังไม่รู้นะว่าเจอแล้ว
ใช่เมื่อกี้คือแบบเลื่อนผ่าน

เขามองไม่ชัดเพราะว่ามันเหลืองนึกว่าไข่แตก
ใช่แล้วเขาไปดูในคลิปอีกที เอาตาย แล้วมี อีกตัว เนี่ยเนี่ ย

น่าตกอกตกใจฮะเห็นในสภาพแบบนี้
คำถามเกิดขึ้นอีกตัวตัวที่สองมันตายไหม

สรุปช่วยได้ทั้งสองตัวฮะ

ได้มาลูกเจี๊ยบสองตัว
ฟักไข่ฟักออกจากไข่ในถังขยะ
แปลว่ามันต้องมีอุณหภูมิ แม่

แบบอะไรที่มันเหมาะสมกับการที่มันจะสามารถฟักตัวออกมาได้

เขาก็เลยตั้งชื่อเจ้าสองเจี๊ยบนี่ว่า

น้อง ใบตอง ให้มัน ชื่อ มงคลเพราะเราดูในโทรศัพท์ไง ก็เลย เห็น

อ่าชื่อขยะเปียกกับขยะแห้งจะบ้าหรือไง

โอ้ยตั้งชื่อว่าบุญรอดกับบุญมี

ตัวหนึ่งบุญรอดนะเนี่ยบุญรักษา

ว่าแต่ตัวไหนชื่อบุญรอดตัวไหนชื่อบุญมีล่ะคะเนี่ย

เพราะว่าแม่คุณไปเจอคุณในถังขยะ

เนี่ยเหมือนเรื่องราวเหมือนลูกเจี๊ยบสองตัวนี้

คุณผู้ชมลองนึกภาพตามผมนะ

ไอ้ขยะไอ้ขยะไอ้ขยะ

เขียนจากขยะเป็นชนะ

เจี๊ยบยังเกิดมาได้เลย

ถึงจะเกิดมาบนโลกใบนี้ไม่ได้
ฝ่านรกมาเกิดแท้